ต้องถามคุณหมอนะคะพูดคุยกับคุณหมอนะคะ

วิเคราะห์กันหน่อยสิว่าพฤติกรรมจากที่เอาได้ฟังรอปภเล่ามา
หรือใครเล่ามาเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายแบบไหนบ้าง

ส่วนใหญ่นะครับผู้ที่กระทำเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นคนที่ไม่สูงสิงกับ
ครนะครับเก็บตัว แล้วส่วนใหญ่จะมีปัญหากับการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
แล้วก็มักจะแก้ปัญหาด้วยตนเอง

อยู่กับคนที่ใช้ความรุนแรงมาตลอดเวลา

ศึกษาเหตุการณ์ความรุนแรงต่างที่ผ่านมา
นะครับแล้วก็มีการเตรียมวางแผน
กรณีแบบนี้จะเป็นกลุ่มคนที่มักจะเกิดขึ้น
ในสหรัฐอเมริกาที่เขาทำงานวิจัย
แล้วคาดว่าก็จะเป็นอีกหลายนะครับคนที่เกิดขึ้นในทั่วโลก
ว่าในลักษณะของการกราดยิงเนี่ยมักจะมีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้
นะครับ ครับ คุณคุณหมอแต่ว่าแหมน้องก็อายุเพิ่งสิบสี่เอง
หมอตกใจไหมฮะพอรู้ว่าคนก่อเหตุอายุสิบสี่ปีเอง
โอ้ตกใจครับแต่ว่าถ้าถ้าเราติดตามข่าวในต่างประเทศเนี่ย
ก็มีเด็กนักเรียนนะครับอายุสิบกว่าขวบเนี่ยครับ
เจ็ดสิบสอง นะครับในโรงเรียนที่สหรัฐอเมริกาเมื่อไม่นานมานี้เช่นกันครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกบางที
เรื่องพวกนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเรื่องของการรับรู้ข้อมูล
บางอย่างโดยที่ไม่มีผู้ปกครองหรือคนที่คอยคัดกรองหรือให้คำปรึกษาเนี่ยครับ
เด็กก็อาจจะไปติดตามแล้วก็เรียนแบบพฤติกรรมพวกนี้ได้เช่นกันครับ
คุณหมอถ้าเกิดจะประเมินเนี่ยอย่างตอนที่เด็กถูกเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้อะ
แล้วก็มีการสื่อสารออกมาลักษณะเหมือนกับพี่ดูตรงนู้นสิมีคนอยู่
หวาดกลัวว่ามีคนอยู่ตรงนั้นพี่เห็นไหมแล้วดูตื่นกลัวแบบนี้ค่ะ
หรือว่าเขาอาจจะคิดว่ามีใครจะทำร้ายเขาคนนั้นจะทำร้ายเขาเขาเลยเอาปืนมา
ไล่ยิงคนที่จะทำร้ายเขามีใครสั่งการอยู่ในหัวอะไรอย่างนี้
มันเป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปได้ครับคือผมได้เห็นคลิปอะนะฮะ
แล้วก็ดูพฤติกรรมของน้องเขาในลักษณะที่ดูน้องเขาแบบดูซึมลงนะครับ
แล้วก็ดูลักษณะของการพูดจาเนี่ยดูเหมือนหวาดกลัวนะฮะแน่นอนคือลักษณะแบบเนี้ย
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการทางจิตซึ่งอันนี้ก็คงจะต้องให้ทางจิตแพทย์นะครับ
เป็นผู้พิสูจน์ครั้งหนึ่งนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญว่าว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่
แต่โดยพฤติกรรมที่เห็นเนี่ยมันแตกต่างกับพฤติกรรมที่เดินเข้าไปกราดยิงนะครับ
ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นบุคคลที่อาจจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติอยู่นะครับ
ซึ่งอันนี้ต้องไปสืบค้นค้นหาแต่นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับ
มีอาการแล้วก็ออกไปกระทำแต่การจะกระทำอย่างนี้ได้ทั้งการแต่งตัว
หรือซ้อมยิงหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เป็นการตระเตรียมที่ที่มันเป็นพฤติกรรมที่ลอกเลียนแบบมานะครับ
แล้วก็เป็นการที่ไปค้นหาข้อมูล แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าต้องไปสืบค้นดูครับ
คิดว่าเขาน่าจะอยู่ในกลุ่มของคนที่ใช้ความแรงหรือเคยถูกกระทำเรื่องการใช้ความรุนแรงหรืออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ
ถึงได้เรียนแบบพฤติกรรมที่รุนแรงแบบนี้
คุณหมอคะทีนี้มีคนสงสัยตรงที่ว่าอย่างตอนที่คุยกับตำรวจเนี่ย
น้องดูมีท่าทีหวาดกลัวแต่ว่าฟังจากคำให้การของคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตอนที่เกาะเหตุเนี่ยเขาดูสีหน้าเรียบเฉยดูไม่มีอาการตื่นตกใจกลัว
แล้วก็เลือกว่ามองหน้าคนก่อนแล้วค่อยยิงแบบนี้คือ
อาการถ้ามันมีทางป่วยเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เหรอคะ
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวไม่กลัวหรือยังไงคะ
คือถ้าเผื่อเป็นปกตินะครับของคนที่มีอาการทางจิตเวทจริงนะครับ
ก็จะมีหูแว่วประสาทหลอนที่เรียกว่าโรคทาง โรคจิตเภทนะครับ
ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีลักษณะอาการที่เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ
หรือเห็นภาพหลอนอะไรบางอย่างแล้วก็มีการหวาดกลัว
แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะเป็นช่วงครับไม่ได้เป็นได้ตลอดเวลานะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นจังหวะว่ามีสิ่งเล้า
ปัจจัยภายนอกใดเข้ามากระตุ้นแล้วทำให้เขารู้สึกได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นจุดที่เกิดขึ้นได้
เหมือนกับเป็นบุคคลสองร่างอย่างนั้นไปคนเดียวกันได้นะฮะ
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ถามว่าเป็นจริงหรือไม่เนี่ยมันเป็นลักษณะพฤติกรรมที่เราเห็นนะครับ
แต่ว่าการจะพิสูจน์ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวท
ก็มาพิสูจน์ดูว่าจริงน้องมีอาการอย่างนั้นเนี่ยจริงหรือไม่
ครับคุณหมอบอกว่าเขาเขาอาจจะเคยถูกกระทำรุนแรงมาก่อนอย่างนี้
หมายถึงยังไงฮะเขาเขาอาจจะเคยถูกกระทำลักษณะแบบไหนยังไง

คือในต่างประเทศที่เขาทำงานวิจัยนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
พูดถึงเรื่องของการถูกกระทำเนี่ยในวัยเด็กอย่างเช่นถูกกันแกล้งนะครับ
โดยใช้ความรุนแรงในวัยเด็กและต้องการตอบโต้
ทีนี้วิธีการตอบโต้เนี่ยเขาอาจจะไปเรียนแบบพฤติกรรมนะครับ
ที่เขาเห็นทางทีวีทางสื่อหรือทางอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างเนี่ยนะครับ
แล้วก็มาตะเตรียมวางแผนมาทำอะไรต่างเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปตอบโต้
อันนี้มันก็เป็นพฤติกรรมที่เขาถูกกระทำในวัยเด็ก
ซึ่งแบบนี้มันมีอยู่นะครับแล้วก็มีอยู่จริง
ลักษณะเหมือนถูกบูลลี่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นใช้ความรุนแรงทางด้านร่างกายเป็นหลัก
ไม่ใช่เฉพาะวางเพียงวาจาเขาก็อาจจะมีความฝังใจในวัยเด็ก
แล้วก็ เก็บกฎเรื่องพวกนี้เอาไว้นะฮะแล้วก็ไปหาวิธีการโต้ตอบหรือตอบโต้
โดยที่ไม่ได้ปรึกษากับใครหรืออาจจะไม่มีผู้ปกครองคอยดูแลคอยให้คำปรึก
ษาอย่างเพียงพออย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาก็อาจจะไปนะฮะใช้ข้อมูลต่างๆที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตหรือต่างๆเนี่ยเอามาในตอบโต้หรือแม้กระทั่งว่าก็อาจจะไปพบปะกับผู้คนนะผ่านทางสื่อโซเชียลหรืออะไรก็ตามหรือเจอกันเป็นกลุ่มเลยนะครับที่ที่นิยมใช้ความรุนแรง นครับะมันก็เหมือนกับว่า

ท่านผู้ชมก็แสดงความเห็นแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ถ้าดูจากไอ้คลิปต่างเรื่องที่ตำรวจเขาได้หลักฐานจากน้องเนี่ย
น้องเขาจะเล่นเรื่องของเกมด้วย
ติดเกมเรียนแบบเกมเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็นเหตุผลหลักไหมฮะ
คือจริงมันเป็นคือผมว่าในลายนี้นะครับ
เฉพาะลายนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีสองส่วนที่เกี่ยวข้องกันอยู่
คือส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนคือมีข้อมูลว่าน้องเขาป่วย
ต้องพิสูจน์นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเนี่ยพฤติกรรมคือโดยปกติถ้าไม่เห็นหรือเรียนแบบ
หรือต้องไปพยายามฝึกทำเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบที่กระทำอย่างนี้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคือเด็กคนหนึ่งอายุสิบสี่เนี่ยอยู่
อยู่จะหยิบปืนแล้วออกไปยิงเนี่ยโดยที่ไม่เคยรู้เรื่องปืนมาก่อนเลยเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้นะฮะขณะเดียวกันถ้าเขาจะรู้เนี่ย
ถ้าไม่ใช่จากบุคคลรอบข้างก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาบอกนะครับ
เข้าไปดูจากคลิปดูจากอะไรต่างรวมถึงพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงอะไรต่างเนี่ย
มันอาจจะสื่อสารมาผ่านทางเกมนะครับมันมันเป็นลักษณะของการเล่นเกม
คือเกมมีหลายแบบนะครับเกมที่สร้างสติปัญญาให้กับน้องก็มีเยอะนะครับ
แต่เกมที่มันก่อให้เกิดความรุนแรงก็มีมากอันนั้นโดยส่วนใหญ่เขาก็จะควบคุมนะครับ
ว่าต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลอะไรต่างซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้หลายปีก่อนถ้าเราจำได้เคยมีเด็กนะครับอายุสิบสิบกว่าเนี่ยสิบห้าสิบหกเนี่ยนะครับ
ที่แถวตลาดไทยก็พูดถึงเรื่องติดเกมแล้วเอาปืนอาก้าไปยิงคน
นะฮะมันก็ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าแน่นอนคือยังไม่มีการพิสูจน์แค่นี้
คือมันไม่ได้เป็นทุกคนหรอกเพียงแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะมีคนเล่นเกมมาก

ก็นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็คือที่เรียนนะครับว่า
มันต้องมีเรื่องพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เขาถูกกระทำมาหรืออะไรฝังใจเขา
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาทางด้านจิตที่กำลังพูดถึงกันอยู่ด้วย

เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าเกมเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้เด็กเนี่ยจะต้องมีพฤติกรรมรุนแรงออกมา
นะครับแต่ถ้าเกมเนี่ยแล้วเด็กเล่นอยู่ในการควบคุมเนี่ยก็คิดว่ามันก็จะไม่เป็นปัญหาของสังคมเหมือนกันครับ
คุณหมอถามนิดนึงค่ะสมมุติว่าถ้าเด็กที่มีอาการอาจจะมีอาการทางจิตเวชหรือว่าป่วยแบบนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเล็กน้อยปานกลางหรือว่ามากเนี่ย เขาเล่นเกมแบบนี้หรือว่าแนวนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องปรึกษาทางจิตแพทย์นะครับว่าเพราะว่าในคำว่าโรคทางจิตเวชเนี่ยมันมีหลายโรคมากนะครับ
แล้วก็หลากหลายมากมีทั้งที่เราอาจจะเข้าใจกันว่าเป็นโรคซึมเศร้าโรคอารมณ์สองขั้วหรือโรคจิตเภทอย่างที่ผมพูดถึงนะครับ
มันมีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มพวกนี้เนี่ยการจะเล่นเกมเนี่ยนะครับมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ย
อาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์ร่วมด้วยนะครับผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน
เพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยนะแล้วเผอิญนะครับในตัวของน้องเขาเนี่ยนะหรือใครสักคนหนึ่งอะที่มีอาการทางจิตเวช
แล้วก็ขาดการดูแลไม่ได้รับประทานยาด้วยแล้วประกอบกลับมามีการเล่นเกมที่ใช้ความรุนแรงด้วย
คือดูแล้วสิ่งที่น่าจะเป็นจุดสำคัญที่สุดคงจะต้องไป
ถามคุณพ่อคุณแม่ของเด็กด้วยหรือเปล่าครับคุณหมอ
ผมตอนนี้ยังไม่มีข่าวเรื่องผู้ปกครองนะครับผมคิดว่า
ส่วนนี้ไม่ไม่ทราบว่าเรื่องผู้ปกครองเป็นอย่างไรบ้าง
สอบถามข้อมูลต่างร่วมกับสหวิชาชีพนะฮะ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ

อันนั้นก็เป็นหัวใจอย่างกันครับก็ต้องฝากไว้เช่นกัน

สำหรับการมาวิเคราะห์แล้วก็ให้ข้อมูลนะฮะ ค่ะ